คุณผู้ชมงานแต่งทีไรเป็นได้แค่แขกรับเชิญ
บางคนไม่ได้โดนรับเชิญก็มานะคะโจรค่ะมาตีเนียน
ทำทีว่ามาเป็นแขกค่ะก็ไปร่วมวงกินข้าวกันด้วยในงานแต่ง
ปรากฏว่าจังหวะที่เจ้าภาพเผลอค่ะเนี่ยคุณผู้ชม
ขโมยของชำรวยแล้วของชำรวยเป็นเหรียญสิบที่เขาไปแลกมาใหม่คุณ
ขโมยไปนับไปนับมาได้สักประมาณ สามพัน บาท
อิ่มจังตังอยู่ไม่ครบได้เพิ่มด้วย
เนี่ยแบบนี้ค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ทีนี้เราก็เลยไปพูดคุยเห็นไหมแต่งตัวดูดีด้วยนะ
คุณผู้ชมเราก็เลยไปสอบถามพ่อฝ่ายเจ้าบ่าวก็คือ
นายกรพบองศาราอายุห้าสิบแปดปี
บอกว่าล่าสุดไปแจ้งความไว้แล้วกับตำรวจโรงพักหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ให้ติดตามโจรตีเนียนรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายหน่อยนะคะ
นายกรพบบอกว่าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
เนี่ยนะ ได้จัดงานแต่งงานให้กับลูกชายที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่
ก็มีแขกเรือเนี่ยทั้งฝ่ายตัวเองฝ่ายเจ้าสาวมาร่วมกันเยอะเชีย
พิธีงานแต่งเริ่มขึ้นช่วงประมาณสัก๓ทุ่ม
ทั้งฝ่ายเจ้าสาวฝ่ายเจ้าบ่าวก็คือเจ้าภาพเนี่ย
เขาอยู่ในห้องจัดเลี้ยงกันหมดไงไม่มีใครอยู่ข้างนอก
บรรยากาศก็เป็นไปตามปกติเหมือนงานเลี้ยงทั่วไปอะ
แต่ระหว่างนั้นได้มีแขกผู้ใหญ่ฝากซองมาจากกรุงเทพ
ก็เลยให้คนไปหยิบของชำรวยมามอบให้เป็นที่ระลึกก็ตามธรรมเนียมเนี่ยนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าได้มีการนำเหรียญสิบใหม่ที่แลกจากธนารักษ์
มาทำเป็นของชำรวยตั้งอยู่บนโต๊ะหน้างานหน้าห้องจัดเลี้ยง
มีอยู่สักประมาณสามแพ็คแพ็คละประมาณหนึ่งร้อยเหรียญก็สักประมาณ สามพัน บาท
พอจะไปเอามากะว่าจะเอาไปให้ผู้ใหญ่ที่เขาฝากซองมา
เอ้ามันหายไปไหนมันไม่มีแม้แต่เหรียญเดียวนะคะ
ก็เลยพยายามที่จะไปสอบถามจากทั้งฝ่ายตัวเองญาติฝ่ายตัวเอง
ญาติฝ่ายเจ้าสาวก็บอกว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น
สุดท้ายตัดสินใจไปขอดูกล้องวงจรปิด
ก็เลยอ๋อมีโจรตีเนียนเข้ามาภายในงานนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดขึ้น
ก็เลยมีการนำภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
ไปแจ้งความกับตำรวจให้หาโจรตีเนียนรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ

หน้าเราเปิดเผยให้เห็นชัดเจนไม่ได้เบลอเบอร์ใดๆเลยนะคะ
ถ้าใครคุ้นหน้าแจ้งตำรวจได้ค่ะ
พิกัดที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ